ผู้ชมครับวันนี้ทหารที่ออกปฏิบัติการ
ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปค้นหาชาวบ้าน
หลงป่าที่พิศนุโลกสี่คน
แล้วก็สุนัขสามตัวเนี่ยนี่ครับ
หลังจากที่เขากลับมาอยู่กับครอบครัวแข็งแรงปลอดภัยเรียบร้อย
วันนี้ทหารเขาไปเยี่ยมที่บ้าน
นี่ฮะเพราะพี่ทหารบอกว่า
โอ้โหก็ดีใจตื้นตันแหละที่ช่วยได้
ก็รู้ว่าเขาก็คงจะอยากเจอครอบครัวญาติพี่น้องให้แข็งแรงปลอดภัยกันก่อนก็เลยยังไม่ไม่ได้มาในวันแรกๆรอเวลาจนวันนี้ฮะ
กอดกันโอ้โหเห็นไหมนี่โบ๊ท
ก็แข็งแรงแล้วเดี๋ยวโบ๊ทจะบวชแก้บน

จ่าสิบเอกนัทธวัฒน์ขุนชุ่ม
ทหารสังกัดกองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยาที่สาม
กองพันธุ์ปฏิบัติการจิตวิทยา
พร้อมกับชุดปฏิบัติการค้นหา

เพราะว่าชาวบ้านที่หลงป่าทั้งสี่คนเขามารออยู่ที่นี่กัน
ไปเยี่ยมกันว่าเป็นยังไงบ้าง

ทุกคนก็ขอบคุณกอดกันด้วยความทราบซึ้งใจ
หลังจากที่ทางทหารมาช่วยตามหาพวกเธอจนเจอ
ทั้งสี่คนแล้วก็สุนัขอีกสามตัว
จ่าสิบเอกนัทวัฒน์บอกว่าหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ
ก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าจะมาเยี่ยมทุกคน
เพราะตลอดสี่ห้าวันของการค้นหาเนี่ย
คือพอหาเจอเนี่ยเขาก็เข้าใจว่าหัวอกของคนศูนย์หายก็อยากกลับบ้าน
ญาติพี่น้องก็อยากเจออยากรับขวัญอยากสอบถาม
ก็เลยรอเวลาก่อนให้ผ่านไปสักสองสามวันนะครับ
เขาเจอครอบครัวกันเรียบร้อยจัดการเรื่องราวต่างเรียบร้อยนะครับ
แล้วก็ถึงมาเยี่ยมในวันนี้มาเยี่ยมทั้งสี่ชีวิต แล้วก็สุนัขอีกสามตัว
วันนี้ก็เอานมกระป๋องมามอบให้กับทั้งสี่คนด้วย จะได้สุขภาพแข็งแรง
แล้วก็เอาอาหารสุนัขหนึ่งกระสอบ มามอบให้กับทั้งสามตัว

จ่าสิบเอกนัทวัฒน์บอกว่าก่อนที่เฮลิคอปเตอร์จะขึ้นบินแล้วไปเจอทั้งสี่คนเนี่ย
เชื่อว่าท่านยังจำภาพวันนั้นได้อยู่แล้วนะฮะอ่า
เดี๋ยวเราเอาภาพย่อจอให้ดูไปด้วยนะครับ
ช่วงที่เฮลิคอปเตอร์บินไปแล้วประกาศค้นหาแล้วก็เจอกันแล้วก็ พูดผ่านไปเจอกันเนี่ยนะ
บอกถ้าเจอโบกมือหน่อยอะไรหน่อยเนี่ยนะครับ
จ่าสิบเอกนัทธวัฒน์บอกว่าก่อนเฮลิคอปเตอร์จะขึ้นบินไปเจอทั้งสี่คน
ตอนที่อยู่บนเครื่องเนี่ย ได้จับหน้าอกข้างขวาของตัวเองเพราะว่าพกเหรียญพญาครุฑเอาไว้
เหรียญพญาครุฑก็คือเหรียญหนึ่งบาทนะครับท่านผู้ชมครับ
เหรียญหนึ่งบาทรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะฮะนี่ฮะ
ทางซ้ายมือที่หยิบมาให้ดูเนี่ยเป็นเหรียญหนึ่งบาทที่จะเป็นด้านหนึ่งเป็น รูปของในหลวงรอเก้า
อีกด้านหนึ่งก็เป็นรูปพญาครุฑเนี่ยนะฮะ
เขาจะพกเอาไว้ติดตัวตลอดเวลาปฏิบัติหน้าที่
จ่าสิบเอกนัทวัฒน์บอกว่าตอนนั้นอธิษฐานว่าขอให้เจอทั้งสี่คน
ไม่กี่นาทีฮะเจอจริง
ส่งสัญญาณลงไปเขาก็โบกมือส่งสัญญาณตอบกลับมา
ดีใจมากครับดีใจเหมือนอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วว่า
ผมเหมือนกับทั้งสี่คน
เหมือนพี่เหมือนน้องแล้วก็เหมือนพ่อเหมือนแม่ผมเหมือนกันครับ
ดีใจมากได้เจอตัวจริง
ได้เจอตัวดาราที่ผมตามหาทั้งทั้งหกวันนะผมดีใจมากครับ
วันที่สองผมก็เลยผมก็เลยนึกคำพูดของพี่สาวผมได้
ว่าถ้าเข้าป่าหรือว่าถ้าไปทำภารกิจในป่าที่มันต้องเสี่ยง
ให้ให้เอาเหรียญพญาคุดไปด้วยแล้วก็ให้ขอพรท่านอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่า มันเป็นเหรียญที่ที่มีพระเจ้าแผ่นดินของเราอยู่อย่างนี้ครับ
ก็เลยเอาติดมาด้วยแล้วก็ก่อนที่จะเจอครับ
ผมก็เลยเอามือจับกระเป๋าเสื้อแล้วก็ขอท่านว่าขอให้ผมเห็นเถอะ
คือผมมันจะค่ำแล้วผมอยากเจอจริง
ขอให้ผมได้เจอทั้งสี่คน แบบปลอดภัยที่ไม่มีใครเป็นอะไรเลยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เจอจริงๆครับ
ทุกท่านทุกนายทุกหน่วยทุก ทุกตำบล
แล้วก็ผู้ที่ไม่ได้เอ่ยนามก็ดีผู้ที่เอ่ยนามก็ดีจ้ะ
เราก็ไม่รู้จักอะเนาะว่าใครเป็นใครแต่เราก็ขอขอบคุณทุกคนจากใจของพวกเรา
ถ้าไม่มีพวกท่านเราก็คงไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ ขอบคุณค่ะ
นี่ครับทุกผู้ชมครับก็เป็นภาพแห่งความทราบซึ้งใจกันแล้วครับ
ตามหากันจนเจอช่วยเหลือกันออกมาได้วันนี้กลับมาเยี่ยมกัน
นะ โอ้โห คือถ้าไม่มี เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายฮะรวมทั้งทหารชุดนี้เนี่ย
ทั้งสี่ชีวิตนี้รวมทั้งสุนัขอีกสามตัวก็ไม่รู้จะเป็นยังไง
ทีนี้มาว่ากันด้วยเรื่องของเหรียญพญาครุฑนะครับที่จ่าสิบเอกนัทวัฒน์ได้บอกว่าพกติดตัวตลอด
แล้วก็ได้ภาวนาขอให้เจอเจอคนที่ค้นหาเนี่ยฮะก็คือเหรียญหนึ่งบาท
เหรียญหนึ่งบาทรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดที่ผลิตในช่วงเวลานั้นนะครับ
เขาจะเรียกกันว่าเหรียญพญาครุฑนะครับเพราะว่าด้านหน้าเหรียญจะเป็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
ด้านหลังเหรียญเป็นรูปครุฑนะฮะเหรียญรุ่นนี้ประกาศใช้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ
มีความเชื่อกันว่าเหรียญนี้มีเรื่องของอำนาจและอิทธิฤทธิ์ของพญาครุฑ
มีความขลัง แม้ว่าไม่ได้ผ่านการปลุกเสกใดๆนะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ผลิตขึ้นมาใช้เนี่ยนะครับ
แต่โดยรูปลักษณ์เลขศาสตร์จากดวงดาวแล้วก็โหราศาสตร์ถูกต้องตามหลักการทุกประการ
เป็นเหรียญที่มีความศักดิ์สิทธิ์แก้อาถรรพ์ขับไล่พูดผีปีศาจได้
เขาก็จะนิยมพกติดตัวไว้สำหรับผู้ที่จะต้องเข้าป่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานเกี่ยวกับด้านของป่าไม้อะไรพวกนี้
เขาจะพกเหรียญพญาครุฑรุ่นนี้เอาไว้กันหมดนะครับอ่านี่นะฮะ
ส่วนเรื่องของการบวชแก้บนของน้องโบ๊ท เด็กชายวัยสิบสี่ปี
ที่ร่วมคณะหลงป่ากับเขาด้วยนี่นะฮะจะมีน้องโบ๊ทนะครับ
เด็กชายปัญญาน้อยอินมีนายวิโรธนะครับ ที่ไปช่วยค้นหานะ
แล้วก็ นายวิโรธนี่หลงป่าด้วยอายุสี่สิบสี่ นายวิโรธที่หลงป่า
มีนายคำใสที่ไปช่วยค้นหาพรานคำใส
ที่เขาก็บอกว่าระหว่างหาเขาเลยบนไว้ด้วยใช่
ถ้าเจอก็จะบวชให้ก็จะบวชพร้อมกัน แล้วก็มีพี่ชายของน้องโบ๊ทนะฮะ
ที่ชื่อว่าปียะนะครับก็จะบวชด้วยนะครับ
ทั้งสี่คนนะครับจะบวชวันอาทิตย์นี้ทางกองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยาที่สาม
บอกว่าเดี๋ยวจะมาร่วมงานด้วย เดี๋ยวจะเอาวงดนตรี
มาสร้างความรื่นเริงในงานบวชให้ด้วยค่ะนะครับนอกจากนี้ในเฟซบุ๊ก
ห้างทองหวังสินไทยสองที่อำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรชบูรณ์
ยังได้โพสต์ภาพนางแดงใส่เสื้อสีเขียวขณะกอดญาติ
ซึ่งเสื้อสีเขียวตัวนี้ คือเสื้อของทางร้านนะฮะ
ห้างทองห้างทองหวังสินไทยสองที่อำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
นี่ฮะ ทางห้างทองเขาเห็นเขาก็เลยแสดงความยินดีกับครอบครัวที่หลงป่า
อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงด้วยนะครับหลังจากที่ออกมาปลอดภัยดีนะครับ
หนึ่งในครอบครัวที่พัดหลงป่าเป็นลูกค้าของร้านก็คือนางแดงนะฮะ
ที่ใส่เสื้อตัวนี้นะครับทางร้านก็เลยจะมอบรางวัลปลอบขวัญเยียวยาปลอบใจให้นะครับ
ประกาศตามหาคุณน้าแดงชัยชนะที่ใส่เสื้อของร้านนะครับทางร้านบอกว่า
เดี๋ยวยังไงจะมอบของรางวัลให้ ค่ะ นี่แต่ร้านเขาอยู่ที่ลมศักดิ์เพชรบูรณ์
แต่ว่าคุณแดงเนี่ยพี่แดงเนี่ยเขาอยู่ที่พิศนุโลกทุ่งแสลงหลวง
ยังไงก็ลองติดต่อหากันกันแล้วกัน เชื่อว่าคงติดต่อกันไม่ยากแล้วล่ะ
อ่า จะมอบกันแบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเขาคงจะหาวิธีกันได้ นะ
ช่วงนี้อาจจะเดินทางลำบาก ค่ะ เรื่องนี้ก็จบลงด้วยเรื่องราวดี นะคะ ครับ